เกษตรกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติ

ปลูกมาหกเดือนอันนี้ได้เก็บเกี่ยวซะดี

ใครที่ประสบปัญหาฝนตกไม่หยุดสักที

ไม่รู้ว่าจะมีหญิงสาวบริสุทธิ์

ฟ้าขนองหลายพื้นที่นะครับ

ก่อนที่จะเข้าเรื่องตะไคร้ช่วยบรรเทาสถานการณ์ฝน

ไคร้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นพืช

สำหรับครัวเรือนเอามาทำอาหารได้หลายอย่าง ใช่

นี่ก็เปรี้ยวปากนะครับ

ปลูกเนี่ยอุณหภูมิก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ

จะเก็บเกี่ยวฤดูแรงก็จะมาประมาณหกเดือนนะครับ

ตะไคร้มันมีความสำคัญอย่างไร

ไคร้เนี่ยสามารถที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ย

ใช้น้ำน้อยครับทนต่อสภาพอากาศ

ยุงไม่ชอบศัตรูพืชต่างไม่ชอบนะครับ

แมลงต่างสัตว์มีพิษต่างเนี่ยนะครับ
ก็ถอยห่างออกจากบริเวณที่เราทำการ

รวมไปถึงภายในบริเวณบ้านของเราด้วย

เพราะว่าเวลาฝนตกมาเยอะ
เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เรานึกถึงกันก็คือตะไคร้ครับ
เวลาเราพูดถึงตะไคร้ฝนตกลงมาแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าฝนที่จะตกลงมาหลายจุดหลายพื้นที่ก่อนหน้านี้

เมื่อวานนี้คนกรุงก็ลุ้นกันจะตกหรือเปล่าจะตกหรือเปล่า
ถ้าครึ้มแต่ก็ไม่ตกวันนี้มีโอกาสตกนะครับ

สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝน
เราจะบวกไปอีกเจ็ดชั่วโมงจะเป็นเวลาไทย
ดังนั้น แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ก็คือ แปด บวกอีก เจ็ด ชั่วโมงก็คือ แปดนาฬิกา
วันที่แปดนะครับเจ็ดโมงเช้าอันนี้คือเจ็ดโมงเช้านะครับ
คำนวณต่อไปนะครับไปที่ สามนาฬิกานะครับ

สังเกตว่าก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับ
ดังนั้นคำนวณต่อไปนะครับก็จะอยู่ที่ช่วงเย็นครับ
คุณผู้ชมดูสีน้ำเงินดีจะเริ่มเข้มขึ้นนะครับ
แล้วก็จะเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
รอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคอีสานภาคกลาง

กลุ่มฝนเนี่ยจะหนาขึ้นเรื่อยภาคเหนือ
หลังจากเจออากาศร้อนอบอ้าวมาหลายวัน

คาดการณ์ว่าวันนี้จะเริ่มมีฝนเข้ามาปกคลุมในหลายพื้นที่นะครับ

อากาศร้อนก่อนหน้านี้ต้องระวังหน่อย
เพราะว่าภาคเหนือเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่อาจจะมีความเสี่ยงสูงหน่อยนะครับ
ที่จะเจอความแปรปวนสภาพอากาศที่รุนแรงนะครับ
นี่คือภาพรวมการคาดการณ์สถานการณ์ฝน
ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญเลยทีเดียว

ทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินหลายต่อหลายพื้นที่แล้วนะครับ

ก็ใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ

ทีนี้คุณสุภาษาครับ

นี่เขาบอกว่าต้องหาหญิงพรมจันทร์นะฮะมาทำการปักตะไคร้หน่อย
แต่ว่าอันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับ

เขาจะทดสอบว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดีหรือเปล่า

ถ้าเกิดปักแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าเทวดาเก็บฝนไม่ปล่อยฝนลงมา
แสดงว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ไม่ดี

คือสมัยก่อนเขาเชื่อว่าถ้าผู้หญิงปักตะไคร้แบบนี้

เป็นหญิงการากินี โอ้โหมีความเสี่ยงมาก
สำหรับปฏิบัติการของดิฉันวันนี้ถ้าใช้คำนี้
โอ้โห เป็นการทำผิดทำนอง จะตกหรือไม่ตก

คือถ้าสมมุติว่าเป็นการช่วยเหลือคุณ แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น

เนี่ยนะครับอันนี้เป็นความเชื่อก็คือเอาหัวลงปักแบบนี้นะครับ
ปักในบริเวณพื้นที่โล่งแจ้ง

ดูฟ้าดูฝนก่อนแป๊บนึง ขอพร

ทำการดิวกับพระอินทร์เรียบร้อยอ่า

ใช่ อันนี้ถือเป็นความเชื่อซึ่ง เป็นการช่วยเกษตรกร
ซึ่งในตอนนี้ในหลายพื้นที่ที่เขาจะต้องทำการจัดกิจกรรมกลางแจ้ง

ต้นเดียวพอก่อนฮะเดี๋ยวท่วมครับ
เอาแค่เบาพอเอาน้ำนองพอ

ปัก อ่า ยังไงฮะโอ้โห
อก็ไม่มีอะไรนะก็ปักได้นะ อืมหรือ
กินีหรือเปล่าหรือยังไง เอ๊ะ ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ

เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บผ้าก่อนแล้วกัน

แต่ว่าเดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังตามคนมาช่วยใหม่นะ
นะครับยังไงก็เตรียมรับมือฝนกันหน่อยนะครับ
สำหรับพื้นที่ภาคกลางที่ก่อนหน้านี้ฝนไม่ตก
วันนี้หลายจุดมีโอกาสตกแน่นอน
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บเสื้อที่ตากไว้ก่อนนะครับ

มันเป็นเรื่องธรรมชาติแหม
เรื่องฟ้าฝนห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ได้
ผมขออนุญาตสรุปเรื่องของความเชื่อนิดนึง
เรื่องความเชื่อคนไทยยังเชื่ออยู่นะครับ
ปักตะไคร้กลับหัวเอารากชี้ฟ้า

ถือว่าเป็นการทำผิดธรรมนองคลองธรรม
พอทำผิดแบบนี้เทวดาท่านไม่ชอบท่านไม่พอใจ
เทวดาก็เลยไม่ให้ฟ้าฝนประธานลงมา

หรือว่าเป็นการพิสูจน์อย่างที่คุณคุปตนันบอก
พิสูจน์หญิงสมัยก่อนถ้าเป็นร้อยกว่าปีเนี่ย
ผู้หญิงคนไหนปักตะไคร้
อะไรแบบนี้ถือว่าเป็นหญิงการากินี

เพราะทำให้ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล
ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนไม่มีฝน
เขาไม่ได้ไปพิสูจน์ว่าผู้หญิงคนนั้นบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์
แต่ว่าเป็นการปักเพื่อที่
ถ้าไปปักแล้วทำให้ฝนฟ้าไม่ตกเนี่ย

เราเอาเรื่องความเชื่อมาบวกกับเรื่องทางวิทยาศาสตร์
ที่คุณคุปตนันเอาคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา

แต่ว่าช่วงใช่แต่ช่วงนี้นะคะก็ต้องเตือนหลายพื้นที่
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพายุฤดูร้อน ใช่ฮะ